มาดูความคืบหน้านะคะการดำเนินคดี
วันนี้สองคนเข้ารับทราบข้อกล่าวหานะคะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
คุณก้อยรัชวินและคุณเมพิชชนาธิ
ทั้งสองคนข้อหาแตกต่างกันไป
ซึ่งแตกต่างกันอย่างไรรับโทษแตกต่างกันอย่างไร
เดี๋ยวเราอธิบายให้ฟังนะคะแต่ว่านี่คือบรรยากาศค่ะบรรยากาศช่วงที่สองคนนะคะ
เดินทางไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติคนแรก

ส่วนอีกหนึ่งคนที่ชุดดำนะคะก็คือคุณก้อยรัชวิน
มากันเลยนะคะมาพบพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารอง
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมารับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียก
ทั้งสองคนตอนที่เดินทางมาถึงหน้าตายิ้มแย้มนะคะ
ทักทายสื่อมวลชนแล้วเดินเข้าไปที่ห้อง
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาตามขั้นตอน

ถูกดำเนินคดีและออกหมายเรียก
ตามพรบเครื่องสำอางพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดโฆษณาเครื่องสำอาง
ด้วยข้อความที่เป็นเท็จหรือเกินจริง
คุณเมพิชชนาธิ์เนี่ยผิดพรบเครื่องสำ
เพราะไปรีวิวเครื่องสำอางที่เอาไว้ทา
เอาไว้ทาเนี่ยนะคะก็เลยทำให้โทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี
ปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ไม่ต้องนำตัวส่งฟ้องศาลเนื่องจากความผิดมีอัตราโทษที่ไม่สูง
และให้อำนาจเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือออย.

พอปรับเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาใบหลักฐานเกี่ยวกับการปรับน่ะ
กลับมาให้ตำรวจอีกทีหนึ่ง
คือโทษของคุณเมพิชชนาธิ์เนี่ยจะน้อยกว่านะคะจะน้อยกว่าคุณก้อยรัชวิน
คุณก้อยรัชวินเนี่ยโทษมากกว่าเพราะอะไรนะคะมาดูข้อหากันก่อน
คือคุณก้อยรัชวินถูกแจ้งข้อกล่าวหาโฆษณาคุณประโยชน์ คุณภาพ
สรรพคุณของอาหารอันเป็นเท็จหรือเป็นการหลอกลวง
ตามมาตรา สี่สิบ พรบอาหารพศสองพัน
มีอัตราโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินสามหมื่นบาท

คุณก้อยนี่หนักกว่าเพราะว่าพนักงานสอบ
จะนำตัวส่งสารแขวงพระนครใต้ได้เลยนะคะ
ต่างกันเพราะว่าคุณก้อยรีวิวลักษณะของอาหารเสริม
อาหารเสริมต้องใช้วิธีการกินเข้าไป
เขาบอกว่าการกินเข้าไปเนี่ยทำให้เกิดผลเสียต่อประชาชนหรือผู้บริโภค
มากกว่าคุณเมพิชชนาธิ์โทษก็เลยมากกว่าเท่านั้นเองนะคะ
และวันนี้นะคะมีการเปิดเผยออกมาจากตำรวจบอกว่า
ปันสุธิตานางเอกชื่อดังเนี่ย
จะเดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหาเช่นเดียวกันนะคะ
แต่ว่ามีการนัดไปบอกว่าขอเป็นวันที่แปดกรกฎาคมสิบโมง

วันนั้นมีคิวสามคนด้วยกันนอกจากปันแล้ว
มีมาร์ทจุธาวุฒิและเอสเตอร์สุปรีลีลา
ซึ่งทั้งสามคนนี้โทษก็จะแตกต่างกันไป
แต่ว่ารักษณะของปันเนี่ยจะคล้ายกับคุณเมพิชชนาธิ
ก็คือผิดพรบเครื่องสำอาง
สรุปแล้วคดีนี้นะคะที่มีคิวรับทราบข้อกล่าวหาทั้งหมดเลย